ไปดูความคืบหน้าการคลี่คลายคดีคนร้ายลอบวางระเบิดป่วนพื้นที่กรุงเทพ
นะครับนายรัฐมนตรีเปิดเผยว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยไว้ได้เก้าคน
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เตรียมลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดยาลาวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
เพื่อที่จะไปเปิดอาคารศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนใต้
แล้วก็ได้เปิดเผยถึงการสอบสวนหาคนทำผิดเหตุระเบิดป่วนกรุง
โดยยืนยันว่ารัฐบาลจะทำให้ดีที่สุดขณะนี้มีความคืบหน้า
และสามารถจับผู้ต้องหาได้แล้วเก้าคน
ขณะเดียวกัน อยากให้ขอระมัดระวังเรื่องของข่าวปลอมนะครับ
หากไม่รู้ข้อเท็จจริงก็ไม่ควรที่จะเปิดเผยออกมา
วันนี้ก็ได้ สอบหาผู้ที่กระทำความผิดได้จำนวนเพิ่มขึ้นนะครับมากขึ้น
ถึงเก้าคนแล้วนะครับนี้นะก็รู้แค่นี้ไปแล้วกัน
ก็กำลังสืบสารต่อไปนะครับเพื่อดำเนินการมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้
โดยวิธีการของกระบวนการยุติธรรมนะครับ ที่ทั้งวัตถุพยานทั้งพยานบุคคลต่างๆ
เราต้องทำให้รอบครอบนะครับ รัฐบาลก็จะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุด
นางสาวปวีนาปรินาเนี่ย
ผมก็สอบถามจากบรรดานักการเมือง
มันมีการกล่าวอ้างมาเยอะแยะพอควรเหมือนกันนะครับ

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องพิสูจน์กันต่อไปนะครับ
ขณะที่พลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกย้ำว่ากลุ่มเดิมๆที่เคยกล่าวถึง
คือผู้บงการที่มีกลวิธีทำเป็นขบวนการทำให้สาวถึงยาก
ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
แต่ขณะนี้ยังเชื่อมั่นฝีมือตำรวจว่าจะสามารถคลี่คลายคดีนี้ได้
แต่ผมบอกได้เลยว่าคำว่ากลุ่มเดิมๆที่ผมหมายถึงก็คือ
ในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการวางระเบิดนะครับ
ใช่ฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาลหรือเปล่า
คือจะเป็นฝ่ายอะไรก็ตามผมผมไม่เบรม
เพราะผมไม่สามารถพูดในฐานะนักการเมืองเราไม่มีคอสอชอแล้ว
ส่วนการสืบสวนสอบสวนคดีนี้นะครับ
มีรายงานว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ในยา
ในการยืนยันตัวบุคคลให้ชัดเจนนะครับ

จากนั้นจะนำข้อมูลไปเปรียบเทียบกับบุคคลที่มีรายชื่อ
อยู่ในข่ายเฝ้าระวังกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เพื่อยืนยันว่าเป็นบุคคลเดียวกันหรือไม่
เนื่องจากแนวทางการสืบสวนนั้นพบว่าผู้ก่อเหตุ
ไม่ใช่คนรุ่นใหม่ทั้งหมดแต่มีบางส่วน
เป็นผู้ก่อความไม่สงบในบัญชีเฝ้าระวังอยู่ด้วยนะครับ
และเมื่อได้รวบรวมหลักฐานต่างครบแล้ว
ก็จะขอสารอนุมัติออกหมายจับ
เชื่อว่าภายใน สองถึงสาม วันนี้จะมีความชัดเจนมากขึ้น